จากคลิปในโลกโซเชียลที่กลายเป็นข่าวคราวขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการแย่งสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกนะครับ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจ

ถึงในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชมบุรี
มีการไลฟ์สดออกมาและทำให้คนที่ได้ดูไลฟ์เนี่ย
สนใจเหตุการณ์นี้และสงสัยว่า
ทำไมตำรวจถึงต้องเข้าไปบุกจับกลุ่มถึงในโรงเรียนแบบนี้
ท่ามกลางสายตาของเด็กนับร้อยนะครับ

แล้วก็มีลูกของผู้ชายคนนี้ที่ส่งเสียงร้องไห้อยู่นะครับ
ดูนิดหนึ่งก็ได้นะฮะ
นี่แหละครับเหตุการณ์นี้ก็ได้ยินเสียงผู้ชายบอก
จับผมเรื่องอะไรปล่อยผมก่อน

ก็คือลูกของเขานะครับทีนี้ล่ะครับเราจะเห็นภาพจากคลิปนี้
เพราะว่าคลิปนี้ทางคุณครูของโรงเรียนได้ถ่ายเหตุการณ์ไว้
แล้วก็เฟสสดเลยนะครับบอกว่าเกิดอะไรขึ้น
ตัวคุณครูก็มีการโพสต์ไว้เหมือนกัน
บอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ปกครองคนหนึ่ง
เป็นพ่อของเด็กนักเรียนสองคนที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้
และผู้ชายก็จะมากินข้าวกลางวันกับลูกทั้งสองเป็นประจำ
แต่ทีนี้มีทหารและมีตำรวจบุกเข้ามาจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้
ในฐานที่บอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยมีทั้งยาเสพติดมีทั้งอาวุธปืนนะครับ
ก็เลยต้องเข้าจับกลุ่มตัวนะครับ
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็อยากจะรู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตามหาผู้ชายคนนี้

ก็ได้ไปพบกับนายทาบราวัยสามสิบห้าปี
ในสภาพตาข้างซ้ายบวมเขียวช้ำส่วนคิ้วก็มีรอยแตก
ซึ่งก็เปิดใจเล่าวินาทีเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นในโรงเรียน
ให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราฟังนะครับบอกว่า

ขณะที่ตัวเขาเองกำลังไปกินข้าวกับลูกสาวคนเล็กวัยห้าขวบที่โรงเรียน
ซึ่งเขาก็ไปกินข้าวกลางวันกับลูกเป็นประจำทุกวัน
ตอนแรกเขาสังเกตเห็นตำรวจเห็นทหารมาอยู่ในโรงเรียนเนี่ย
เห็นแล้วล่ะ มันก็แปลกแล้ว แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร อืม ค่ะ
จากนั้นก็เห็นอดีตภรรยาของเขาลงมาจากรถกระบะ
นาทีนั้นตัวคุณทาราบอกรู้ทันทีเลยว่า
ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของลูกแน่เรื่องของสิทธิ์ในการดูแลลูกแน่
เขาเลยตัดสินใจครับจูงมือลูกคนเล็กวัยห้าขวบซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ยนะ
เดินไปหาลูกคนโตวัยเจ็ดขวบเลย
ซึ่งระหว่างกำลังเดินไปไปเจอตำรวจสามคน
ตำรวจทั้งสามคนขอตรวจค้นตัวเขา
นายทาราก็เลยให้ตรวจตำรวจไม่พบอะไรนะครับ
ตำรวจก็ปล่อยตัวเข้าไปจากนั้นเขาก็รีบจูงลูกสาว
พาไปหาลูกคนโตอีกคนหนึ่งนะครับ
ฟังเสียงของนายทาราเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ตอนนั้นหน่อยครับ
ผมก็จุงมือลูกผมกำลังจะไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์

พอในช่วงระยะเวลาที่เดินมาเนี่ยครับ
ก็คือพ่อเขาก็ได้บอกกับทางทหารกับตำรวจที่มาเนี่ยครับว่า

พูดบอกว่าอย่าให้อย่าให้มันไปนะ
แต่ผมก็ไม่ได้มีอะไรผิดผมก็คิดว่าผมเสร็จของผมแล้ว

ผมก็ไม่ได้มีทำผิดอะไรผมก็จุงลูกผมมา
จะถึงตรงที่น้องเขาขับรถออกมาคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยครับ

หลายครั้งครับพ่อพ่อตาเขาเนี่ยครับ

อืมไม่แน่ใจว่าใช่แค่พ่อตาเขาหรือเปล่าที่ดึงเสื้อผม
อ่าแล้วทีนี้ ก็หันมา

เขาก็หาว่าผมไปต่อยเขาแต่จริงผมไม่ได้ต่อยเขา
เขานั่นแหละครับต่อยผมแล้วก็มีพี่ชายเขาอีกสองคน
ที่เข้ามาเตะผมแต่ในเวลานั้นเนี่ย
ผมโดนจับอยู่อย่างนี้แล้วนี้พอ
ที่เขากระชากเสื้อผมไปเนี่ยแล้วผมหันไป
มือผมเนี่ยจับอยู่กับลูกครับแต่เขาก็บอกว่าผมไปต่อยพ่อเขา
มือผมจับอยู่กับลูกแล้วเขาก็จับมือผมไว้เลย
โดยที่ลูกผมเนี่ยวิ่งไปหาคุณครูแล้ว
แล้วเขาก็ยังตามไปเอาลูกผมทั้งทั้งที่ตำรวจทหารก็อยู่
แต่ว่าไม่มีใครที่จะแบบไปไม่ให้ยุ่งกับลูกผมอะครับ
แต่ทั้งที่มาเรื่องผมแต่ปล่อยให้เขาไปจับลูกผม
ตามในคลิปเลยครับอุ้มลูกผมไปคนโตก็ไม่ยอมปล่อยมา
คนเล็กขนาดคุณครูเอาเข้าไปในห้องแล้วก็ยังวิ่งตามไปเอามาครับ
อันนี้แหละครับเขาเล่าช่วงเหตุการณ์ชุลมุน
ว่าตอนนั้นเท่าที่เราเห็นภาพก็คือมีทหารมีตำรวจเข้าไปจับกลุ่มเขาใช่ไหม

แต่เขาบอกว่าในขณะนั้นก็มีพ่อตาของเขาแล้วก็อดีตภรรยาของเขาอยู่ตรงนั้นด้วย
ถูกต้องมันก็เลยกลายเป็นความชวนละมุนวุ่นวาย
ซึ่งข้อมูลนี้สอดคล้องกับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบางละมุงนะคะ
ก็บอกว่าตำรวจได้รับแจ้งว่าขอกำลังเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบหน่อย
เพราะว่านายทารามีสารเสพติดมีอาวุธ

ปรากฏว่าร่างกายไม่มีสารเสพติดไม่มีอาวุธ
ก็เลยปล่อยตัวไปแต่ระหว่างนั้นเองเกิดเหตุชุนละมุน
แล้วทั้งสองฝ่ายฝ่ายพ่อกับทางฝ่ายญาติฝั่งแม่
ก็มีการปะทะต่อสู้กันในโรงเรียน
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องไประงับเหตุแล้วก็ควบคุมสถานการณ์
แต่ภาพที่ออกมามันก็เหมือนกับเจ้าหน้าที่เข้าไปทำร้ายร่างกาย
ทาราเหมือนกับใช้กำลังเกินกว่าเหตุ
เพราะนายทาราเขาก็มีบาดแผลฟกช้ำที่ใบหน้า

ซึ่งนายทาราเองเขาก็เปิดเผยมาไอ้คิ้วแตกของเขาเนี่ย
ไม่ได้เกิดจากการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหาร

จากพ่อตาที่มีการทะเลาะชุลมุนกันก่อนหน้านี้
ก็พูดถึงเรื่องของการทำหน้าที่ของตำรวจ

ก็เนี่ยค่ะมีการเน้นย้ำในเรื่องนี้เหมือนกัน
เออนะครับก็ต้องมีการตรวจสอบกันนะ
เพราะว่าพอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะครับ
ก็มีคนสนใจแล้วบอกทำหน้าที่เกินกว่าเหตุหรือเปล่า
สำหรับการทำงานของตำรวจและทหารเนี่ยนะครับ

เรื่องของสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกนะครับ
นายทาราเล่าให้ฟังถึงเรื่องของสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูก

หย่าร้างกันมาห้าปีแล้ว

ไม่ว่าจะเป็นสารชั้นต้นสารอุทธรณ์

เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรนะครับ

นะครับทางฝั่งอดีตภรรยาก็บอกว่า
เลี้ยงดูบุตรทั้งสองคน
ดังนั้นในช่วงนี้ก็อยู่ที่การ

เกิดเป็นปัญหาเรื่อยมาตลอด ห้า ปีนี่แหละครับ
แล้วก็ทางคุณทาราเนี่ยเขาบอกเขาก็เข้าใจนะฮะ
หัวอกของอดีตภรรยาหัวอกคนเป็นแม่

แต่สิ่งที่ทางอดีตภรรยาทำเนี่ย
คือการไปแจ้งความว่าตัวเขามีทั้งสารเสพติด

แล้วก็จะมาเหมือนเอาลูกไปเนี่ยนะครับ

ทำให้ตัวเขาถูกจับกลุ่มแบบนี้นะครับ
เขาบอกเรื่องของการทำตัวไม่ดี

เพราะตอนนั้นยังวัยรุ่นกันทั้งคู่

นายทาราบอกว่าพยายามจะไม่ให้ลูก

และมักจะเจอเหตุการณ์ยื้อแย่งลูกกันตลอด
เวลาที่ผ่านมามากกว่าลูกคนเล็ก

ก็อาจจะไม่ค่อยได้พบได้เจอได้เห็นกับตา
แต่คราวนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่โรงเรียน
ลูกคนเล็กที่ร้องกระจองงองแง
และสุดท้ายผู้เป็นแม่หรืออดีตภรรยา
อุ้มไปเนี่ยโอ้โหก็สะเทือนใจเด็กเหมือนกัน
ตัวคุณทาราเขาบอกเขาก็ห่วงลูกทั้งสองคนนะครับ

ยืนยันบอกว่าไม่ใช่คุณครูในโรงเรียน
แต่เป็นแม่ค้าคนหนึ่งที่รู้จักกับพ่อเด็ก
แล้วบังเอิญขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดี
แล้วพ่อของเด็กก็ขอให้แม่ค้าคนนี้
ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ขณะเดียวกันคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของไทยรัฐทีวีของเราก็ไปพูดคุยกับทนายของนายทารา

ทนายบอยยืนยันว่ามีการเซ็นยินยอมในใบทะเบียนสมรส
เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิ์ในการดูแลบุตรอะไรแบบนี้นะฮะ
เกิดเหตุตามคลิปนะครับทั้งที่ตัวลูกความผมเนี่ยไม่ได้ผิดตามนั้นแล้วก็
เท่าที่สอนลูกความมารู้สึกว่าจะเป็นการ ร้องขอไปทางศูนย์ดำรงธรรม
เพื่อให้เข้ามาจับในเรื่องยาเสพติดและอาวุธปืนเนี่ย
ผมมองว่าเนี่ยมันเป็นการแจ้งความเท็จนะครับก็เลยจะดำเนินการในส่วนนี้
แล้วก็น่าจะประกอบกับหมินประมาทไปด้วยนะครับ
คือในความคิดของผมนะครับก็ ทั้งสองฝ่ายก็เคยเป็นอดีตสามีภรรยาต่อกัน
ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้เข้ามาเจรจาไก่เกลี่ยตกลงกันแล้วก็แบ่ง การเลี้ยงดูลูก
และบุตรไปให้ได้ทั้งสองฝ่ายได้เลี้ยงดูเพราะยังไงก็เป็นสายเลือดของทั้งสองฝ่ายนะครับ นะครับ
นี่แหละฮะทนายก็อยากให้มาไกลเกลี่ยกันนะครับ
หลังจากนั้นทนายบอยก็พานายทาบราพ่อเด็กเดินทางไปที่สพบังละมุง
เพื่อให้ข้อมูลกับผู้สิทธิ์ข่าวกลุ่มหนึ่งนะครับที่รออยู่ที่สถานีตำรวจ
ซึ่งก่อนหน้านี้บอกว่าจะไปแจ้งความแต่เพราะว่าไม่ได้มีการแจ้งความแต่อย่างใดนะครับ
ก็มีการบอกว่าได้ยื่นคำร้องที่สารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเอาไว้
แต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะครับ

เป็นพันธุ์ตำรวจเอกจากทิพย์พาราพันธ
กุลซึ่งก็เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบังละมุง

บอกว่าตอนแรกคือเหมือนกับทางฝั่งภรรยาเอาคำสั่งสาร
แต่เป็นคำสั่งสารชั้นต้นว่าทางฝั่งภรรยามีสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูก
แต่ทีนี้ฝั่งสามีเขาก็มีการไปร้องสารอุทธรณ์
แล้วก็ตอนนี้เรื่องราวอยู่ในขั้นดีกานั่นเองนะคะ
ดังนั้นเดี๋ยวต้องตามเรื่องนี้กันต่อค่ะ
เรื่องของสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกนะคะ